โดยเฉพาะช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่นะคะ
สถานการณ์เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยที่ยะลาปรากฏว่า
พบมีผู้ติดเชื้อเป็นสถิติสูงสุดของการติดเชื้อรายวันแล้วนะคะ
ส่วนที่นครราชศรีมาก็วุ่นอีกแล้วค่ะ
ไปพบคลัสเตอร์ตลาดค้าส่ง
โอ้โหติดเชื้อไปแล้วเจ็ดสิบเก้ารายนะคะก็ไม่ใช่น้อยเลย
ที่ตลาดสุรนารีริมถนนมิตรภาพตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา
ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งสินค้าการเกษตรขนาดใหญ่ของภาคอีสานค่ะ
อยู่ติดกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เนี่ยตลาดมันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดต้องมาเร่งกันเก็บของ

เพราะว่าสิบกันยายนที่ผ่านมาทางเทศบาลนครนครราชศรีมาเนี่ย
ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รายที่เขาตรวจนะคะ
พบว่ามีพ่อค้าแม่ค้าติดเชื้อไปทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ราย
เลยกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อีกคลัสเตอร์หนึ่งของจังหวัดไปแล้วนะคะ

ต้องปิดตลาดสุรนารีเป็นระยะเวลาสี่วัน
ระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า กันยายนนี้
เริ่มปิดตลาดช่วง สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา
ก็ยังต้องลงพื้นที่ด้วยนะคะ โดยพื้นที่นครราชสีมามีทั้งหมด สิบเอ็ด
คลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ทุกคลัสเตอร์เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ
ลงใต้บ้างค่ะลงใต้ไปที่ยะลาวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดสี่ร้อยสองราย
กลายเป็นสถิติรายวันที่สูงสุดติดท็อปเทนอีกวันนะคะ
ค่ะ ตลอดจนที่ทำงานด้วย ตามรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาพบว่ามีจำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็
คือการร่วมกิจกรรมของชุมชนทำให้ติดเชื้อนะคะซึ่งมีจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้ารายพบมากที่สุดอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองค่ะ ส่วนภาพรวมทั่วประเทศสบคแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้นะคะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมา หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า ราย
ก็ยังอยู่ทรงๆอยู่ประมาณนี้อยู่นะคะติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ
ติดเชื้อในเรือนจำสองร้อยเจ็ดสิบหกรายผู้ติดเชื้อสะสม
หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ วันนี้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบ ศพนะคะ
รวมเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม ศพ
หายป่วยกลับบ้านได้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง รายค่ะ ณช่วงเวลานี้นะ